หมอไก่บอกเลยว่าขอแนะนำอีกหนึ่งที่
ที่ไปขอพรที่วัดหลวงพ่อโสธรแล้ว
หมอไก่บอกว่าทำแล้วดีทำแล้วเฮงทำแล้วปัง
ส่วนจะต้องทำยังไงไปพบกับหมอไก่พพาธินีกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ถ้าเราจะพูดถึงพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย

หนึ่งในนั้นจะต้องมีหลวงพ่อโสธรร่วมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนค่ะ
ในเรื่องของการขอพรกับหลวงพ่อโสธรสามารถขอพรได้หลายเรื่องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน
การเรียนการศึกษาการเงินการลงทุน
รวมไปถึงในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
หรือว่าเรื่องของทรัพย์สินที่ดินบ้านรถก็สามารถขอพรกับท่านได้เช่นกันค่ะ
ลับการขอพรหลวงพ่อโสธรให้ได้ผลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการขอพรที่วัดหรือว่าคุณอาจจะมีองค์หลวงพ่อโสธร
ก็สามารถขอพรที่บ้านได้เหมือนกันค่ะ
ขั้นตอนแรกคือการเกริ่นนำค่ะ
หลังจากที่คุณท่องคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ให้คุณค่ะอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณให้ชัดเจนนะคะ
ขั้นตอนที่สองถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะ
นั่นก็คือการเข้าประเด็นค่ะ
ขอให้คุณนะคะอธิษฐานด้วยความหนักแน่นมั่นใจ
จะขอพรเรื่องอะไรก็ขอเลยนะคะ
ขอแบบชัดไม่ต้องอ้อมค้อม
และที่สำคัญค่ะควรขอพรเพียงข้อเดียวเท่านั้น
ถึงมีโอกาสที่จะสำลิดผลนะคะ
และหลังจากที่คุณอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ให้กล่าวในตอนท้ายว่า
ขอให้สำเร็จสมใจตามที่อธิษฐานไปด้วยเถิด

สำหรับเคล็ดลับการไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรที่วัดนะคะ
หมอไก่ก็มีทิปมีเคล็ดลับเล็กน้อยนะคะ

สิ่งที่คุณปรารถนาจะกลายเป็นความจริงในไม่ช้าอย่างแน่นอนค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าในวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ
ก็จะมีองค์หลวงพ่อโสธรอยู่หลายองค์นะคะ
ก็ขอให้คุณค่ะเริ่มไหว้จากด้านหน้าก่อนนะคะ
จากนั้นค่อยไล่ไหว้ทีละองค์ทีละองค์นะคะ
โดยการเวียนทางด้านขวาตามเข็มนาฬิกาค่ะ
โดยองค์หลวงพ่อโสธรนะคะจะหันหน้าไปทางสี่ทิศค่ะ
ได้แก่ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้และทิศตะวันตกค่ะ
โดยการเริ่มต้นจากด้านหน้าและเวียนไปทางขวาเวียนตามเข็มนาฬิกาค่ะ
ซึ่งการไหว้แบบนี้นะคะอานิสงส์จะส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดจะอยู่ที่ไหนจะทำอาชีพอะไร
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั่วหน้านั่นเองค่ะ
หากใครที่ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้ว
ก็อย่าลืมในการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลับที่หลายคนไม่เคยได้สังเกตค่ะ
เวลาที่เราเข้าไปสักการะหลวงพ่อโสธรนะคะทางด้านซ้ายมือค่ะ
จะมีองค์ปู่เสือค่ะซึ่งเป็นบริวารของหลวงพ่อโสธรค่ะ
การขอพรก็ง่ายนะคะให้คุณอธิษฐานจิตต่อหน้าท่านได้เลยค่ะ
โดยการอธิษฐานขอพรกับองค์ปู่เสือนะคะสามารถขอพรได้หลายเรื่องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าการแข่งขันการเอาชนะศัตรูคู่แข่งนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานแล้วมีลูกน้องมีบริวารเนี่ย
ควรหาโอกาสในการมาไหว้ขอพรปู่เสือสักครั้งหนึ่ง
ก็จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอย่างยิ่งเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห วอนหลวงพ่อโสธรจงเป็นใจให้เรานั้นถูกลอตเตอรี่สักที เพียง รับเลยรีบรับเลยแต่ยังไงขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ ลองมีโอกาสแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อโส ธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันดูของกินอร่อยด้วย ครับ จริงถูกต้องครับ